ว่าเราจะเป็นคนแข็งแรงขนาดไหนเนี่ยโอกาสมันเกิดขึ้นได้
รวมถึงจิตอาสาคนนึงนะคะก็ถือว่าเป็นคนร่างกายแข็งแรงคนหนึ่งล่ะค่ะ
เพียงแต่ว่าในช่วงที่เกิดพายุปลาบึกนะคะเขา
ก็ไปอาสาช่วยเหลือทำงานต่างช่วยอบพยพประชาชนที่ต้องเจอกับอิทธิพลพายุปลาบึก
สุดท้ายก็คือทำงานหนักไม่ได้นอนนะคะ
หัวใจวายเฉียบพลันแล้วก็เสียชีวิตไปเลยนะคะ

จิตอาสาที่ว่านี้ก็คือนายชัยฤทธิยิ่งยงค่ะอายุหกสิบเก้าปี
เป็นสมาชิกเครือข่ายอาสาเฝ้าระวังภัยแล้วก็เป็นจิตอาสาในช่วงที่เกิดพายุโซนร้อนปลาบึกด้วย
แล้วก็ช่วยอบพยพประชาชนไปอยู่ในที่ปลอดภัย
ตัดต้นไม้ที่ล้มขวางตามถนนสายต่างในเขตตำบลฉลองแล้วก็อำเภอศรีชน
ด้วยก็ทำหน้าที่แบบนี้ค่ะอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชตั้งแต่วันที่สาม
จนถึงห้ามกราคมที่ผ่านมา ทำให้เขาไม่ได้พักผ่อนเต็มที่
สุดท้ายเกิดหัวใจวายเฉียบพลัน
ขณะกำลังช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่เลยนะคะก็เลยทำให้เขาเสียชีวิตตั้งแต่วันที่ห้ามกราคมที่ผ่านมาแล้ว
ก็เป็นความเศร้าโศกเสียใจของญาติญาติแล้วก็สมาชิกเครือข่ายอาสาเฝ้าระวังภัยค่ะ
ศพของนายชัยฤทธิ์เนี่ยตั้งบำเพ็ญกุศลเอาไว้ที่บ้านในพื้นที่ตำบลฉลองอำเภอสิชลนะคะ
ล่าสุดนายภัยบูลนาคทิพย์พิมานนายอำเภอศรีชนก็เดินทางไปวางพวงหรีดให้กับนายชัยฤทธิ์ด้วย
ก็ชมเชยบอกว่านายชัยฤทธิ์เนี่ยถือเป็นผู้เสียสละอย่างแท้จริง
เป็นฮีโร่จากงานนี้อย่างแท้จริงเพราะทำงานช่วยเหลือประชาชนจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตเลย
ซึ่งทางอำเภอบอกว่าจะช่วยเหลือศพนายชัยฤทธิ์แล้วก็ครอบครัวตามระเบียบต่อไปค่ะ